คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูพ่อบ้านใจกล้ากันหน่อย
บอกเลยว่ากล้าวใจเวอร์
คนเป็นเมียเห็นแล้วต้องกลัวเลยอะ เดี๋ยวข่าวผัวเธอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผัวดิฉันแต่ว่าคนเป็นเมียเมียทั้งหลาย
เห็นแล้วต้องกลัวเลย เป็นยังไงก็ไปติดตามกันค่ะกับช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ

เจาะแจ๊ริมจอ
เฮ้ย ใครกลัวไม่ให้เอาจากแก๊งเราไป เฮ้ย ใครกลัวไม่ให้เอาจากแก๊งเราไป อย่า
พี่นุ้ยเชิญยิ้มแกกล่าวเอาไว้ ขึ้นชื่อว่าเป็นพ่อบ้านใจกล้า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
กลับกี่โมงอะเขากลับกี่โมงอะ
ฮู้กล้ากล้า
กล้าที่จะพูดคนเดียว
โถโถ อย่าให้รู้นะว่าพี่ตั๊กมาแล้วท่านจึงงดออกเสียง